สถานการณ์น้ำที่พิสุนุโลกและสุโขทัย

คือตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วจนถึงขณะนี้

บางจุดเขาบอกว่าน้ำท่วม

น้ำก็ยังขังสูงสองเมตรอยู่แบบนั้น
ประชาชนเริ่มขาดแคลนอาหารแล้วนะครับ
สถานการณ์อุทธกภัยที่สุโขทัย
มีมากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วครับคุณผู้ชมครับ
หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบนี่ฮะ
น้ำมันขังนานเข้านานเข้านะครับ

พอน้ำนิ่งเดี๋ยวโรคมันจะมาฮะ

ที่บ้านยางคลองตะบนบ้านกล้วย

แล้วก็เขาตัดกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับ

จุดนี้วิกฤตฮะยังคงวิกฤตครับ
ส่งของนะครับไปแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนก่อน
สำหรับพื้นที่ตะบนบ้านกล้วยนะครับ
ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีอุทธกภัย

จังหวัดได้รับการประสานจากกรมชลประทาน
และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับว่า
กำลังจะเอาเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
เครื่องสูบน้ำระยะไกลมา
มาติดตั้งระบายน้ำออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดครับ
อย่างไรก็ตามคาดว่าจะมีปริมาณน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่มอก

หลังจากมีฝนตกหนักบริเวณอำเภอเถินจังหวัดลำปางครับ
น้ำจะไหลผ่านอำเภอทุ่งเสลี่ยมอำเภอสวรรคโลก
ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำประชาชนรับทราบแล้วนะครับ

แล้วก็ติดตามข่าวสารทางราชการอย่างใกล้ชิด

กรณีที่พนังกั้นน้ำแม่น้ำวังทองมันแตกเนี่ยนะฮะ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านวังประดู่ตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
ท่านในอำเภอนะครับและทหารร้อยนายเจ้าหน้าที่ปพ.
ชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันครับเอาอะไรไปนะที่เห็นเป็นท่อน
แล้วก็ถุงใส่ทรายเข้าไปบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ
ทำกันแต่ตั้งแต่เช้าทุลักทุเลน้ำก็เยอะนะครับ
จากนั้นจะเรียงกระสอบทรายปิดกั้นน้ำ
เป็นวิธีซ่อมพนังกั้นน้ำแบบฉุกเฉินครับ
แต่จนถึงเวลานี้ยังทำไม่เสร็จ
กระแสน้ำก็ไหลทะลักออกจากแม่น้ำวังทองอย่างรุนแรงครับ
คาดว่าพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะเสร็จเอาใจช่วยครับ
ถ้าฝนเนี่ยมันไม่มีปัจจัยของฝนตกซ้ำลงมาอีกนะ
ขณะที่สถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอวังทองนะครับ
น้ำจะหลากในพื้นที่รุ่มต่ำไปทางไหนเราต้องรู้เท่าทัน

มันจะไปอำเภอบางกระทุ่มครับคุณผู้ชมฮะชาวบางกระทุ่มฟังทางนี้
แล้วเดี๋ยวมันจะไปลงแม่น้ำน่านในเขตพื้นที่จังหวัดพิจิตร
เป็นลำดับต่อไปดูข่าวน้ำท่วมฟังแล้ว
อย่าให้มันผ่านไปนะครับน้ำจะมาถึงบ้านท่านท่านต้องเตรียมตัวนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับน้ำป่าจากเทือกเขาแม่วงอำเภอแม่วงฮะ
ไหลถึงพื้นที่ชั้นเศรษฐกิจอำเภอลาดยาวแล้วตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมา
ตลาดลาดยาวบ้านเรือนโรงพยาบาลหลายแห่งนะครับได้รับผลกระทบ
ระดับน้ำเพิ่มขึ้นเล็กน้อยฮะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ
แข้งหัวเข่าว่างั้นเถอะการจราจรยังสามารถนะครับ
เปิดได้ตามปกติปริมาณน้ำนี้มันจะไหลไปยังคลองขนมจีน
อำเภอก้าวเลี้ยวอ้าวก้าวเลี้ยวรอรับน้ำนะครับ
แล้วจะลงคลองบางประมุงนะครับที่อำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จะไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
มาดูลงต่ำลงมามาดูที่ลบบุรีครับ
ระดับแม่น้ำป่าศักดิ์ไหลท่วมพื้นที่
ที่ตลาดลำนารายอำเภอชัยบาดานครับ
ยังทรงตัวตรงนั้นชาวบ้านในเขตเทศบาลตะบนลำนารายนะครับ
แล้วก็บริเวณโดยรอบต้องใช้เรือนะครับในการเดินทาง

ส่วนหน่วยงานราชการและภาคเอกชน

ได้จัดทำอาหารข้าวกล่องน้ำดื่ม
แจกจ่ายให้กับคนที่ติดค้างอยู่ภายในบ้าน

ช่วงชุลมุนน้ำเพิ่งมาแบบนี้ยังตั้งตัวไม่ทัน

เอาข้าวสุกแล้วไปนะครับ
เอาข้าวสุกแล้วไปกับข้าวที่เสียยากไป
ไก่ทอดหมูทอดไข่ต้มไปก่อน
แกงกะทิพวกแกงอย่าพึ่งเดี๋ยวจะเสียนะฮะ
ไอ้ข้าวสารอาหารแห้งเดี๋ยวเหตุการณ์นิ่งแล้ว
ค่อยเอาไปนะครับเพราะว่าเอาไปแล้วเขาไม่มีไฟหุงฮะ
ค่ะดิฉันขอสรุปภาพรวมของเหตุการณ์น้ำท่วม
ในครั้งนี้ของบ้านเราที่เป็นอิทธิพล
ตอนนี้เนี่ยพื้นที่ในประเทศไทยที่เจอกับอุทกภัย
รวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ สามสิบห้า จังหวัด
ปกติแล้วเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว สิบสอง จังหวัด
ยังเหลือพื้นที่ประสบอุทกภัย ยี่สิบสาม จังหวัดด้วยกันนะคะ
นี่ค่ะก็คือพิศนุโลกตากสุโขทัย
กำแพงเพชร พิจิตร เลย ขอนแก่น ร้อยเอ็ด
ชัยภูมิ นครราชสีมา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชัยนาท
สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา
สิงห์บุรีอ่างทองอุทัยธานีนครสวรรค์
ระยอง จันทบุรี เพชรบูรณ์ และลพบุรีนะคะ
ในจำนวนนี้ เจ็ด จังหวัดที่มีสถานการณ์น้ำท่วม
เข้าขั้นวิกฤตและรุนแรงนะคะ
ก็คือชัยภูมิลบบุรีนครราชศรีมา
เพชรบูรณ์ พิษณุโลก สุโขทัย และนครสวรรค์ค่ะ
นี่ค่ะก็ดูแลชีวิตก่อนนะคะแล้วก็ทรัพย์สินเดี๋ยวว่ากันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเข้าไปพาทุกท่านออกมาจากพื้นที่ที่วิกฤตนะคะ